คืบหน้านะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนร้ายก่อเหตุอุกอาจค่ะ
ใช้อาวุธมีดแทงหนุ่มเบนเจอร์เพศที่หน้าซอยย่านประชาชื่นจนเสียชีวิตเลยเนี่ยนะคะ
ตำรวจจับตัวได้แล้วหนึ่งแต่ว่ายังล่าตัวอีกหนึ่ง
เขาบอกว่าปมเหตุในเรื่องของการทำร้ายร่างกายครั้งนี้เนี่ย
น่าจะเกิดมาจากเรื่องหนี้สินค่ะจนถึงขั้นตายเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้คนร้ายเป็นชายสองคนใช้อาวุธมีดกระหน่ำแทงนายเกียรติศักดิ์ใจดีอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นพนักงานส่งพัสดุหกแผลค่ะ เสียชีวิตที่ปากซอยพงเพชรนิเวศถนนประชาชื่นเขตจตุจักรกรุงเทพ
หลังก่อเหตุนะคะคนร้ายทั้งสองขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปอย่างรวดเร็วค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็คือคืนวันที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ
เป็นหลักฐานที่จับภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้อย่างชัดเจน พยานบอกว่าคนร้ายในขี่รถจักรยานยนต์ตามหาผู้เสียชีวิตไปตามจุดต่างๆที่ผู้เสียชีวิตทำงาน
กระทั่งพบตัวและก็ก่อเหตุนี้เลยนะคะ ล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนสนประชาชื่นค่ะ
ก็ได้สืบสวนและสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดจนทราบว่าคนร้ายมีสองคน
ตอนนี้ก็รวบรวมพยานหลักฐานขออนุญาตศาลอาญาออกหมายจับและจับกุมตัวผู้ก่อเหตุแทงนายเกียรติศักดิ์ได้หนึ่งคนแล้ว
ไปจับได้ที่บ้านพักในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ จากนั้นนำตัวมาสอบปากคำอย่างละเอียดที่ห้องสืบสวนสนประชาชื่น
ตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างสอบปากคำค่ะ อย่างไรก็ตามเบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหาปฏิเสธนะ
บอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนใช้อาวุธมีดแทงผู้ตาย แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ค่ะ
ตอนนี้กำลังขยายผลติดตามอีกหนึ่งคนที่หลบหนีอยู่นะคะ ด้านพลตำรวจตรีเจรสารแก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
คดีนี้เนี่ยตำรวจจับได้แล้วหนึ่งพร้อมของกลางรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ
ส่วนผู้ที่ก่อเหตุใช้อาวุธมีดแทงในเกียรติศักดิ์วันนี้พนักงานสอบสวนก็ไปยื่นขอสารอนุมัติหมายจับ
ถ้าหมายจับได้รับการอนุมัติก็จะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีโดยเร็วนะคะ
มูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุค่ะมีรายงานว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับปัญหาส่วนตัว
แล้วก็เกี่ยวกับการยืมเงินหลักพันเนี่ยนะคะ
แต่ตำรวจต้องสืบสวนหามูลเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะ
เดี๋ยวถ้าได้อีกคนนึงมาก็น่าจะมีความคืบหน้ามากขึ้น ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ